คลิปนี้เพราะว่าต้องฝากเตือนภัยกันเรื่องของอุบัติเหตุ

คือเหมือนประมาณว่าอยู่เลนซ้ายสุดหรือขวาสุด
ไม่รู้แต่จะไปอีกเลนหนึ่งแบบสุดไปเลย
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้มาฝากเตือนภัยกันในช่วง

ไม่แน่ใจจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เขาขับขี่มอเตอร์ไซคันนี้
อย่างแรกที่น่ากลัวนะก็คือเขาอยู่เลนขวาสุด

แต่ขับไปสักพักดูเขาไปชนท้ายรถกระบะคันนี้เฉยเลย

ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ๆแบบว่ารถกระบะนี่ เบรกกระทันหันด้วยหรือเปล่า คือเบรก เพราะว่าคันหน้าเขาเลี้ยวไง
แต่พูดถึงการขับตามหลังเขาเนี่ยมันต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชมนะ
แต่คันหลังเนี่ยต้องระมัดระวังให้มาก
เพราะถ้าเกิดไปชนท้ายเขาแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะเป็นฝ่ายถูกนี่แทบจะเป็นศูนย์นะ
บอกว่านี่เป็นอุทาหรณ์จริงอยากให้ ขับขี่ปลอดภัยใจอย่าลอยอืม
คุณอีกนิดเดียวจะลงคลองแล้วค่ะ

แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าขับรถไปเจอเหตุการณ์แบบนี้บนถนน
คุณดูนะนี่ค่ะเขาขับจากถนน

ในอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วมีรถเก๋งจอดเสียอยู่
ทางผู้ชายเนี่ยก็เลยไปเอารถกระบะคอกมาลาก
แล้วให้เมียเขาเนี่ยคุมพวงมาลัยรถเก่งที่เสีย

รถเก๋งมันหักไปทางขวาแบบเกือบตกถนนนะคุณดูดิ

แล้วก็หักซ้ายไปหลุดเกือบออกลงคลองไปเลย
โชคดีมากนะที่รถกระบะเขาหยุดก่อน
เขาก็เลยจอดค้างอยู่ริมตลิ่งแบบนี้
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งก็คือว่า
คุณนึกออกไหม อาจจะไม่ชินเส้นทางด้วยหรือเปล่า
เขาขับรถไม่เป็นแล้วก็รถเสีย
แล้วผู้ชายไปเอารถกระบะคอกมาลาก

เขาอาจจะแบบว่าอุ๊ยพวงมาลัยหนักหรือเปล่า

นะคะต้องอาศัยทักษะด้วยเพราะว่าคนที่ประคองไม่ได้ง่าย

รถที่เสียประคองก็ไม่ได้ง่าย

ผู้ชายขับรถเป็นผู้หญิงขับรถไม่เป็นแล้วนั่งอยู่
ถ้ารถเสียผู้หญิงต้องเป็นคนเข็นนะคะคนที่
คนที่ขับไปต้องเป็นผู้ชายคนที่ขับรถเป็น

ใช่ ใช่อันนี้สำคัญมากนะ
ก็ฝากเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วย